ละวาดในพื้นที่ปฐุมธานี

แม้ว่าบางรายจะจับไปได้แล้ว

พนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณครนะครับ
เจ้าของรถเนี่ยคือนางสาวนัทธิรานุ่ยโหน่งนะฮะ
ก็พาผู้สื่อข่าวของเราครับไปดูสภาพรถยนต์
มิซูบิชิมิราชสีดำ ถูกถอดล้อแม็กซ์ออกไปทั้งสี่ล้อเลยนะครับ
แล้วคนร้ายก็เอาหินกับแม่แรงมายกรถเอาไว้
แบตเตอรี่ของรถก็ถูกถอดไปด้วยนะฮะ
กระจกด้านข้างคนขับถูกทุบแตกละเอียด
แล้วคนร้ายก็เข้าไป รื้อทรัพย์สินในรถ

ซึ่งความจริงก็มีไม่ถึงร้อยบาทหรอก
คนร้ายก็เอาไปหมดเลยนะฮะ อืม
นักข่าวก็เลยไปสำรวจบริเวณลานจอดรถนะคะ
ที่ผู้เสียหายเอารถไปจอดเอาไว้
ด้านหลังหมู่บ้านเล็กไซนวรรณคร
ซอยหนึ่งทับหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ก็เป็นลานจอดกว้างอะค่ะ

ก็มีนะแต่ก็มีบางจุดนะคะ
นางสาวนัทธิราเจ้าของรถบอกว่าจอดรถไว้
ลานจอดรถนี้ตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคม
เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ขับรถเท่าไหร่
ทำงานแต่เช้าที่ทำงานอยู่ไกล

แต่ก็จะแวะมาดูรถอยู่เรื่อย
แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าลานจอดรถน่าจะปลอดภัย

แล้วก็จ่ายค่าเช่าเป็นรายเดือนนะคะ
ค่าเช่าในการจอดรถนะคะเดือนละหกร้อยบาท
ก่อนเกิดเหตุก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
สิบพฤศจิกายนนะคะห้าโมงเย็น
เพื่อนก็ยังแวะไปดูรถให้นะคะ
สภาพรถยังเรียบร้อยดีนะคะ
เนี่ยค่ะมาช่วงพักกลางวันเมื่อวาน
เพื่อนมาบอกว่านี่ในเพจข่าวสารข้อมูลท้องถิ่น

มีพลเมืองดีแจ้งตามหาเจ้าของรถ
สภาพรถก็คือล้อสี่ล้อถูกถอดออกไป
ฝากระโปรงเปิดฝากระโปรงหน้ารถอะนะคะ
กระจกฝั่งคนขับถูกทุบ
เธอก็เลยอ้าวมันรถเธอนี่
ล้อแม็กซ์พร้อมยางสี่ล้อโดนขโมยค่ะ
กระจกข้างฝั่งคนขับถูกทุบแตกค่ะ

ตเตอรี่หายด้วยประแจสำหรับถอดล้อก็หายนะคะ
รวมค่าเสียหายประมาณห้าหมื่นกว่าบาท

เข่าอ่อนเลยเสียใจมากค่ะ
อยากจะให้คนร้ายเห็นใจกันบ้าง
เธอเองก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
กว่าจะเก็บหอมรอมริบซื้อรถได้มันเหนื่อยมาก

มันไม่น่าจะใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งอะไรกัน
เพราะไม่เคยมีปัญหากับใครก็น่าจะเป็นขโมย
ตั้งใจแบบมาขโมยของมากกว่าค่ะ
วนมาดูรถเรื่อย แต่นานนานทีจะมาดูใช่ไหม ก็ที่ละสองสาม
เนี้ยเพื่อนจะดูให้ตลอดเพื่อนบอกว่าเมื่อประมาณสี่
ซอยนู้นก็เป็นนาวาเป็นผับ
ไม่มีนะคะพูดไม่ออกค่ะ
กว่าเขาจะหามาได้ขนาดนี้คือทำงานเก็บเงิน
ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วขอมาได้เหมือนที่เขามาทำ
ถามเจ้าของที่ที่ว่าเขารับจอดว่าพี่จะช่วยอะไรหนูไหม

ไม่รับรับแค่ฝากจอดเฉย